ตุ๊กไทยสร้างสร้างชื่อ ชื่อเสีย ไม่ใช่ชื่อเสียงใช่ไหม ไม่มี
งองูนะคุณผู้ชม นักท่องเที่ยวอัดคลิปโกงค่าโดยสาร
ค่ะ ทำไมล่ะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวกลัวรายได้มันจะ
เยอะเหรอถึงทำแบบนี้ฮะ
โอเค啦，啊 โอเคโอเค。 OK 啦，call the
อะไรอยู่เมื่อกี้ ต้องเซ็นเซอร์แหละ โอ้ย พี่ครับเวลามันออก
ข่าวแบบนี้มันไม่ได้เสียตุ๊กพี่คันเดียว
คือเขาถ่ายคลิปเอาไปโพสต์ลงอินสตราแกรม
เป็นคลิปที่เล่าถึงการโต้เถียงกันระหว่างโชเฟอร์ตุ๊ก

ประเด็นก็คือค่าโดยสารที่เข้าใจไม่ตรงกัน
แต่แทนที่โชเฟอร์ตุ๊กจะค่อยอธิบายอย่างสุภาพ
ฉุนเฉียวแล้วก็ชี้หน้านักท่องเที่ยว
แล้วก็ตะโกนด่าแบบหยาบคล้ายมีอะไรอยู่ด้วยนะ
บางช่วงเนี่ยโชเฟอร์ตุ๊กเนี่ย
เข้าไปตบโทรศัพท์ที่เขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
พยายามจะเข้าไปผลักอกผู้ชายที่ถ่ายคลิปหลายครั้งนะ
แล้วท้าด้วยด้วยการทำอะไร
หยิบป้ายทะเบียนมาอันนี้อยากถ่ายใช่ไหมถ่าย
ไทยอะไรประมาณนี้นะครับ
ทีมข่าวไปตรวจสอบคลิปดังกล่าวนะครับพบว่า
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ

นั่งรถตุ๊กคู่กรณีจากเซ็นทรัลเวิลด์
โดยตกลงค่าเสียหายกัน๑หกสิบบาทนะ

พี่ตุ๊กหรือว่าคนที่ขับรถรับจ้าง

บาทมันเหมาะสมหรือไม่นะครับ
คนขับกลับบอกแล้วก็อ้างว่า

แล้วยังไงอะ นะนะฮะ
ขอเพิ่มเป็น plus two.
three hundred บาท เฮ้ยเพิ่มอีกสามร้อยเลยเหรอ?

นักท่องเที่ยวชายกับแฟนสาวชาวสิงคโปร์

ไปแจ้งความไว้แล้วที่ตำรวจท่องเที่ยว
เดี๋ยวตำรวจเขาตามตัวพี่โชเฟอร์แท็กซี่อยู่นะครับ
เน่าตัวเดียวแล้วมันเหม็นทั้งคล่องตุ๊กไทยแลนด์นะพี่นะ
คือตุ๊กไทยแลนด์ที่เคยสร้างชื่อในเวทีนางงามมันก็มีไง
แต่อย่างนี้มันไม่ไหวคุณผู้ชม
คือต่างชาติจะรู้ว่าไอ้รถตุ๊กเนี่ยของประเทศไทย
แต่ถ้าตุ๊กไทยมีพฤติกรรมแบบนี้ไปโขกราคา
ไม่ไหว แบบนี้ก็ไม่ไหวแต่ยังไงก็ตาม
ถ้าพี่เขามีมุมของเขาแล้วอยากชี้แจงก็เรียนเชิญนะ
มาเลยนะครับแต่ว่าคือตุ๊กกับพี่พี่ดีแค่ไหน
คือต่างชาติมาเนี่ยนะมันต้องมาถ่ายรูปกับพี่

หนึ่งรูปที่มันจะไปอวดครอบครัวอวดชาวโลกเนี่ย
คือการที่มานั่งตุ๊กไทยแลนด์นะครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้ไงคือมันจะไม่ใช่แค่มีลูกค้าแล้วไง
เดี๋ยวทัวร์ไงรถทัวร์จะมากับตุ๊กพี่แล้วจะมาลงพี่แหละนะ
ฝากไว้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ